ไปดูอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวอีสานค่ะ
เวลาจะประกอบอาหารอะไรต่าง

หาอะไรหาแมงจีนูน
ใดจะว่าปูนน่ะ เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งขวยหนึ่งเจ้าเสียวหลายปันใด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิหมุนไปไหมเดี๋ยวเอามัน เจ้าเบิ้งจากเจ้าเอาเมื่อมากวดเบิ้งเจ้าเบิ้งที่ละปูนน่ะเจ้า เบิ้ง ป้า ถังหนึ่งมันเสียไปเบิดวะนี่ ปาดกินนู่นกินนู่นกินนู่น
อันนี้ซ้ำซ้ำเก่าที่ปีกายนั่น
อืม ผมมัน มีตอนนี้เนาะ ออกมาเต็มไปหมดเลย
เหมือนไปแข่งกันเก็บเหมือนกันเนอะ
ไอ้อย่างนี้คืออะไรนะ

แมงจีนูนเนี่ยเป็นอาหารชั้นดีเลยนะ
มันแบบอร่อยกันเลยเอามาทำหลายเมนูเลยแหละ
แต่ว่ากว่าจะได้ทานมันก็ต้องออกแรงกันนิดนึง
อย่างชาวบ้านกลุ่มนี้เขาไปขุดหาแมงจีนูนกัน
บางคนเขาใช้วิธีการล่อให้มันบินมาใช่ไหม
แต่ว่าคราวนี้เราบุกถึงรังถึงถิ่นมันเลยดีกว่าจะได้เยอะ

ก็ไปขุดขุดหาแล้วก็เก็บมาตามบริเวณที่มันอยู่
ก็คือรากไม้หรือว่าต้นไม้นั่นเอง แล้วมันจะเจอมากเจอบ่อย อ๋อนี่ไง
ในช่วงฤดูฝนเนี่ยคุณผู้ชมครับชาวบ้านก็ขุดไปเรื่อยเรื่อยนี่นะคะ
พบว่าโอ้โหทำไมมันมีเยอะขนาดนี้
เก็บเอาขนาดนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ
ชาวบ้านถึงขั้นแบบตกตะลึงงึงงเงินไปใหญ่

ให้มันดำรงชีวิตจะได้ขยายพันธุ์กันต่อไป

ก็เขาบอกว่าไปขุดเก็บเนี่ยนะ

อีสานเรียกถังน้ำว่าคุถัง

ทีนี้ได้มาเต็มถังแล้วเอาไปทำอาหารนะคะ

มากมายหลากหลายรูปแบบแล้วแต่จะไปทำนะฮะ
รสชาติก็หวานมันมีขมแปล้มมานิดนึง

ส่วนชาวบ้านบางคนบอกกินอิ่มน้ำสำราญในบ้านแล้วทำขายได้นะ
ถุงละสามสิบถึงห้าสิบบาท ตามแต่ละท้องถิ่นเขาทำกัน

ดิฉันก็เรียกว่าแบบว่าสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับวิถีชีวิตของชาวอีสาน

เคยผมเคยขุดผมขุด
ถ้าแบบมันไม่ใช่ คุ้นนะเหมือนขุดหากระดูก
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ก็ด้วยละกันนะคะของคุณบานเย็นรากแก่นค่ะ